แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญที่สุดในชีวิตของครอบครัวของพี่ไก่และพี่เจี๊ยบจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เงินทุนในวันนี้ที่จะไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ
มีความหมายกับชีวิตของผู้ชายที่ชื่อว่าพี่ไก่มาก
เพราะหลังจากอัดรายการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพี่ไก่คงต้องได้รับการผ่าตัด
แล้วเข้าโรงพยาบาลด่วน เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องพรศักดิ์สองแสงนะครับ
และคำถามในข้อนี้มีอยู่ว่า
ในเพลงใบตองรองน้ำตาของพรศักดิ์ส่องแสงหนุ่มสาวในเพลงนี้จีบกันใต้ต้นไม้อะไร

และพี่ไก่เลือกตอบตัวเลือกที่สามต้นสะดาวซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก
ถูกครับ
เพลงนี้นะครับเนื้อเพลงมีอยู่ว่า
ทุ่งนาแห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า
ใต้ต้นสะดาวพี่เคยหยอกเยาว์เจ้าเล่น
เคยกอดเคยหอมดมดอมทุกเช้าและเย็น
เจ้าคงเบื่อเหม็นนาไร่ผู้ชายใจซื่อ

เพราะฉะนั้นได้เงินทุนไปต่อชีวิตนะครับ
เรามาฟังเฉลยกันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องคณิตศาสตร์ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ไม้แท่งหนึ่ง ปักลงในดินยี่สิบแปดเซนติเมตร
ส่วนที่เหลืออยู่เหนือดินยาวสามสิบแปดเซนติเมตร
จากข้อความข้างต้นไม้แท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตร

น้องอิดเลือกตอบตัวเลือกที่
สาม หกสิบหกเซนติเมตรซึ่งเป็นคำตอบที่
จะได้คิดเป็น

เซนติเมตรนั่นก็คือการบวกกันง่ายนี่เอง
บ้านหลังนี้ทำเงินทุนไปต่อชีวิตตอนนี้สองข้อด้วยกัน

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องวัดดังสุพรรณบุรีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระพุทธรูปหลวงพ่อโต
แห่งวัดป่าเลไลบรรจุพระบรมศาลีริกธาตุ

คุณเจี๊ยบเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ผิด
ครับ บอกแล้วสามสิบหก

บรรจุไว้ในหลวงพ่อโตแห่งวัดป่าเลไล
ที่เราไปสการะบูชากราบไหว้กันอยู่นี่นะครับ
มีทั้งหมดก็คือสามสิบหกองค์
น้องอิดบอกว่าบอกแล้วว่าสามสิบหกองค์

เอาใจช่วยแม่โถ พ่อคุณเอาใจช่วยอยู่

เราอาจจะหมดโอกาสในการลุ้นเงินล้าน
นะครับแต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อ

จะได้เงินทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งแสนบาทหรือไม่ขึ้นอยู่กับ เฉลยข้อนี้ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่อง ไทยทรงดำคำถามสำหรับข้อนี้
คือ ขานเป็นต้น หยามุด ขานเป็นถุด หยาห้วย ขานเป็นกล้วย หยาแหว เสียหลายเฮ้าปี
น้องไล่ถามหาลุงตาไล่ถามข่าวเนอ
ข้อความดังกล่าวใช้ในโอกาสใด

ซึ่งป้าสายเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
อวยพร ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกคือหนึ่งแสนบาทครอบครัวนี้จะได้กลับไปต่อชีวิตในวันนี้
เท่ากับว่าพี่ไก่มีเงินทุนไปรักษาตัวแน่นอนนะครับ
หนึ่งแสนบาทถูกหรือไม่ถูก

เป็นไงพี่เจี๊ยบคิดไหมว่าจะได้ถึงสามข้อ
ไม่คิด
สามข้อในวันนี้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท

ขอบคุณรายการแล้วก็พี่เอมากที่ให้มีวันนี้

พี่ก็ขอบคุณด้วยนะและขอบคุณเช่นกันนะครับ

ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้

นี่คือพลังแห่งความรักนะครับแล้วก็ความเอื้ออาทรเห็นใจซึ่งกันและกันในครอบครัว
ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันในยามป่วยไข้อย่างครอบครัวของพี่ไก่และพี่เจี๊ยบที่มา

ผมคิดคำได้คำหนึ่งที่บอกว่าอย่ามัวไปตามหาความรักนอกบ้าน
มองไม่เห็นรักแท้ที่รอเราอยู่ในบ้าน เอาความรักแท้นี้เป็นแรงขับเคลื่อนต่อสู้ชีวิตไปให้ได้นะครับ
เกมต่อชีวิตขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

อยากขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีและรายการที่เปิดโอกาสให้มา

ดีใจมากที่ได้เงินแสนกลับไป
เพื่อที่จะได้เอาไปรักษาพี่ไก่